สำหรับคดีเด็กวัย สิบสี่ ที่ก่อเหตุที่สยามพารากร
คุณผู้ชมพี่น้ำแข็งก่อนอัน นี้เรารายงานไปแล้วว่า ค่ะ
มีสามคนโดนจับตัวไปแล้ว
ตามหมายจับเลยก็คือสองคนที่เป็นพ่อลูกกัน
และหนึ่งคนโดนจับที่กรุงเทพ
เมื่อวานนี้ก็สามคนนี้โดนฝากขังแล้วคุณผู้ชม
แต่ตำรวจขยายผลจับกลุ่มเพิ่มได้อีกสามครับ
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสนยานาวา

นายสุวรรณหงษ์และนายอัครวิทย์สองพ่อลูกชาวยะลา

ซึ่งเป็นคนขายกระสุนปืนและซองบรรจุ
กระสุนให้กับเด็กวัยสิบสี่ไปก่อเหตุที่สยามภารกร
ทั้งหมดถูกขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
และตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วย
ทั้งสามคนอยู่ในชุดเดิมเลยพี่น้ำแข็ง

สื่อก็พยายามถามจ่อไมค์ถามเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ
จากนั้นผู้ต้องหายื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารมีคำสั่งไม่อนุญาตครับ

จากว่าคดีนี้มีอัตราโทษสูง
เกรงว่าผู้ต้องหาอาจหลบหนีได้
ก่อนจะส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมรับตัวไป
คุมขังที่เรือนจำทันที
ส่วนการขยายผลไปจับเพิ่มอีกสามเนี่ย
อีกสามคนนี้ก็โดนข้อหาร่วมกันจำหน่ายเครื่องกระสุนปืน

คนแรกนี่เลยแถวเพชรเกษมนี่เองคุณผู้ชม
นายพัศกรหรือว่านิกกี้เทียนธนาวิทย์
อายุยี่สิบเจ็ดปีโดนจับได้ที่บ้านของเขาเลย

ถูกจับพร้อมของกลางเป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติ

แล้วก็มีกล่องพัสดุที่ยังไม่ได้บรรจุ

นิกกี้เนี่ยบอกกับตำรวจว่า
เขาได้รับการติดต่อมาจากปิยบุตร
ปิยบุตรก็คือผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ ค่ะ
ปียบุตรเนี่ย ติดต่อให้นิกกี้แพ็ค

ให้กับเด็กวัยสิบสี่ผู้ก่อเหตุครับ
ถัดจากนิกกี้มามีอีกสองคนคุณผู้ชม
ไปโดนจับได้ที่ประจวบคีริขันธ์ครับ
คือนางสาวพุทธิดาและนายวุฒิพงศ์
ทั้งสองคนนี้ตำรวจเนี่ยไปเจอหลักฐานว่า

ก็ให้การว่าเมื่อสักสองสัปดาห์ก่อน

เปิดบัญชีม้าให้กับสามีของ
นางสาวสุทธิดาผู้ต้องหารายก่อนหน้านี้
แล้วก็รับค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทครับ

ให้ผู้อื่นโอนเงินเข้ามาเป็นประจำครับ

ตำรวจก็เลยเรียกสามีของนางสาวสุทธิดา

จำหน่ายกระสุนปืนให้กับเด็กผู้ก่อเหตุ
ก็จะรวบรวมหลักฐานขอสาร

แล้วตำรวจก็ต้องมีการขยายผลต่อด้วยนะคะ

เรื่องของการให้เด็ก
ติดต่อมาซื้อมีขบวนการอะไรยังไง

เมื่อวานนี้นะแม่ของนางสาวตะวันเนี่ย

เป็นจังหวะที่แม่ไปเคาะโลง
แล้วอยากจะสื่อสารกับลูกสาวค่ะ

คุณแม่ก็เหมือนกับเอากาแฟ

มาให้กับลูกสาวที่โรงศพเนี่ยนะคะ

เมืองไทยเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางการเอง

ของนางสาวตะวันมาจากเมืองย่างกุ้งนะคะ
เพื่อที่จะมาร่วมงานศพที่ประเทศไทย
วัดผาสุกมณีจักรที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ทีนี้แม่ถือกาแฟมาแก้วหนึ่งมีข้าวไก่ทอด
ทั้งสองเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของลูกสาว
เอามาวางไว้ที่หน้าโรงศพแล้วก็เคาะโลง
บอกให้ลูกสาวรับรู้ว่าแม่มาถึงแล้วนะ
แล้วเมื่อกี้ที่แม่พูดอะค่ะคือมันแปลความเป็นภาษาไทยได้ว่า
แม่มาถึงแล้วนะลูกทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกด้วย
เร็วไปไหมที่ลูกต้องจากแม่ไป
จะทิ้งแม่ไปแล้วเหรอกลับบ้านเรานะลูก
หลังจากนั้นคุณแม่นะเข่าซุดเป็นลมเลยคุณผู้ชม
หลาน ที่มาด้วยกันดูสิใช่ค่ะคือต้องคอยประคองไว้ นี่ ต้องประคองกันไว้อะ
แม่ก้าวเดินแทบจะไม่ไหวหลานก็ต้องเข้าไปช่วยพยุง
ให้แม่มานั่งบนเก้าอี้เอายาดมมาให้แม่ได้ดมก่อน
แม่ก็ร้องไห้นี่ค่ะตอนที่ให้ดมยา
แล้วสายตาแม่นะมองไปที่รูปหน้าโรงศพของลูกสาว
นายจ้างก็ต้องเข้าไปช่วยปลอบช่วยกอด
แล้วก็อยู่ใกล้ๆรวมถึงแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
สังเกตในมือของคุณแม่ แม่ถือเป็นกำไรศักดิ์สิทธิ์เส้นหนึ่งอยู่ อืม
คือก็เป็นความเชื่อเหมือนกับคนไทยนี่แหละค่ะ
แม่บอกแบบนี้บอกว่ากำไรศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เอาติดตัวมาจากเมียนมาตามความเชื่อแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าชาวเมียนมารู้สึกไม่สบายใจจะใช้กำไรนี้แหละ
เหมือนกับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นสิ่งที่จะช่วยคุ้มครอง
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็จะเหมือนกับสร้อยพระค่ะคุณผู้ชม
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แม่บอกด้วยนะ
คุยกับลูกสาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ไม่คิดไงว่าต้องมาจากกันแบบนี้
แล้วคุณแม่ไม่ได้ทราบเรื่องทันทีจำได้ไหมดอมตอนที่เรารายงานข่าว
นายจ้างยังบอกเลยยังไม่รู้เลยว่าจะบอกกับแม่ของตะวันยังไง
สื่อสารกับแม่ของตะวันยังไงว่าลูกน่ะไม่อยู่แล้ว
ก็แม่มารู้เรื่องหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้วสองวันค่ะ
จากญาติที่อยู่ในเมืองไทยพอแม่รู้เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ
ทางการเองก็รีบประสานแล้วก็พาแม่เดินทางมา
จริงพอตามข่าวนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะได้เห็นไหมนะ
ที่พ่อของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีจะได้เจอกับแม่ที่เขาสูญเสียลูก
เพราะว่าวันก่อนคือพ่อมากราบศพแล้วพ่อก็กลับไปก่อน
ไม่ได้เจอทั้งครอบครัวของฝั่งนางสาวตะวัน
แล้วก็เราได้เห็นแถลงการ คำ ขอโทษจากฝั่งของคุณพ่อของเด็กที่ก่อเหตุของ พ่อเนาะอืม
และเมื่อวานนี้คุณผู้ชมพี่น้ำแข็งได้เจอจริงๆครับ
พ่อของเด็กวัยสิบสี่ที่ก่อเหตุได้มาเจอแม่ของนางสาวตะวันดูวินาทีนั้นด้วยกันครับ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไว้ก็ได้ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็ต้อง

นะครับ ก็ แม่ คุณแม่รับ
ยังไงผมก็ต้องให้ครับคุณแม่ที่ที่เหลือเรื่องรับผิดชอบ
Mình lễ này, ở đây thì mình lễ này. ผมก็ยัง
อยากจะให้ทีหลังอยู่ดีครับ รับรับให้ผมสบายใจเถอะครับเพราะผมผมก็ไม่สบายใจถ้าจะไม่รับเลยอะครับ มันมันมันเป็นความ ကျင်းတန်ဘူးမဖြတ်နိုင်ဘူးလိမ္မာတယ်အရမ်းလိမ္မာတယ်သားသမီးမိဘ။
เขาเขายังไม่รับเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าแบบลูกเขามีค่ามากกว่าเขาบอกว่า

กินฮะก็คือสู้ๆอะไรประมาณนั้นค่ะ ตอนถือไม้นี่ยืนบัง มือลง ใช่ เขาบอกว่าเขาเขาไม่สามารถแลกอะไรกับชีวิตของ

สูญเสียลูกที่จากไปแล้ว
ฝั่งหนึ่งก็เป็นพ่อของเด็กที่รู้สึกผิดและเข้าไปก้มกราบทันที
พร้อมกับยื่นซองจะช่วยเหลือคุณแม่ของนางสาวตะวัน

แต่ว่าคนที่ยืนอยู่ข้างเสื้อดำเนี่ยคุณผู้ชมก็คอยแปลให้

แล้วก็บอกว่าคุณแม่อาจจะยังไม่พร้อมรับในตอนนี้ครับ
แต่พ่อเด็กวัยสิบสี่ก็รับปากว่าจะชดใช้ให้ตามที่ต้องการทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชม

นี่คือบรรยากาศที่สาราสองวัดผาสุกมณีจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพนางสาวตะวัน
หญิงชาวเมียนมาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่สยามพารากอนเป็นคืนสุดท้ายครับ
พอคุณพ่อของเด็กวัยสิบสี่มาถึงปุ๊บก็ตรงมาหาคุณแม่นางสาวตะวันเลย
คุณแม่เนี่ยพยายามเอาแขนเอามือเนี่ยก็ตบที่บ่านะ

แล้วก็บอกว่าพ่อไม่ผิดหรอกผิดที่ตัวลูกของพ่อ
และยังบอกอีกว่าแม่ให้อภัยแต่ก็ยังทำใจไม่ได้ครับ
หลังจากนั้นพ่อของเด็กวัยสิบสี่ก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปกราบขอเข้ามาที่หน้าโลงศพนางสาวตะวัน
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อนะครับไปดูวินาทีนั้นหน่อยครับ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้จังหวะที่ทั้งพ่อก่อนที่พ่อจะมากราบ ครับ
ที่หน้าโรงศพเนี่ยนะคะที่พ่อไปกราบแม่ของนางสาวตะวัน
ก็การสื่อสารตอนแรกก็อาจจะเหมือนเป็นอุปสรรค นะคะ ใช่
เพราะว่าพูดกันคนละภาษาแต่สิ่งที่เห็นจากสิ่งที่พ่อพูดเนี่ย
พ่อก็บอกว่าขออโหสิกรรมขอขมาแล้วก็ขอโทษ รวมถึงทางฝั่งคุณแม่
จริงมันมีประโยคที่คนที่เขาคอยช่วยแปลเขาบอกด้วยนะ
เขาบอกว่าตัวแม่นางสาวตะวันรู้สึกเสียใจที่สูญเสียลูกที่ดีไป
ลูกที่คอยดูแลฉันมาตลอด แล้วก็รู้สึกเสียใจแทนพ่อ
ที่พ่อน่ะมีลูกที่ไม่ดีมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นที่มีการยื่นซองที่จะเยียวยาค่ะ
พอคุณแม่ไม่รับใช่ไหมพ่อก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้หลังจากนี้ก็ได้
แต่ตอนนี้ขอที่จะมาแสดงความเสียใจจริง
เพราะถ้าดูจากท่าทีคุณแม่คุณแม่ก็ยังคงทำใจไม่ได้อยู่
ใช่แต่อย่างหนึ่งนะคือแม่ก็พูดเลยว่าแม่เข้าใจ
ว่านี่มันคือเป็นเรื่องของบุคคลมันคือคนละคนกัน
แล้วแม่ก็มีช็อตที่ลูบหัวพ่อของเด็กเยาวชนที่ก่อเหตุด้วยนะคะ
หลายคนที่ดูช็อตนี้ก็บอกว่าโอ้โหคุณ แม่ จิ ตใจของคุณแม่เนี่ย ไม่แปลกใจเล ย Most of the yams Ena ena.
เพราะว่าแม่เป็นแบบนี้ไงแม่สั่งสอนลูกสาวคือนางสาวตะวันมาได้ดีมาก
จนทำให้คนเนี่ยรักนางสาวตะวันเยอะมากนายจ้าง หรือว่าหลาย ๆ คนที่ใกล้ชิดนางสาวตะวันก็จะบอกว่า
เนี่ยลูกแม่เป็นคนดี ลูกแม่น่า รัก ดูสิคะ นี่คือสิ่งที่แม่นะ แสดงออก กับคนที่ทำกับลูกแม่ เอ่อ กับกับ พ่อ ของคนที่ทำกับลูก แม่ อืมဒီလို နော် ရေးချင်တော့ဖုန်းလေးက နဲ့ တော့သွားပြီ လွယ်တော့ တော့မှာ ပေါ့။ครับ
คุณแม่ดูเสียใจดูทำใจไม่ได้แต่ก็ดูไม่ได้โกรธอะไรกับฝั่งพ่อของเด็กที่ก่อเหตุนะครับ
แม่บอกแล้วว่าเป็นคนละคนกันนะคะ อันนี้คือครอบครัวหนึ่งของผู้สูญเสียชาวเมียนมาที่ ครับ